แมงดานารอบนี้จะพาไปดู

แมงดานาออกจากไข่มา

คือแมงดานาขนท่านจะลุกทันที

ทิ้งกันไปเพราะหน้าหักทำยังไงเธอก็ไม่กลับ
ไม่ถึงปีแต่ฉันอกหักตังก็มีคือพอหน้า
ตัวฉันเองไม่เคยทิ้งใคร มีแต่เธอที่เลิกยังไว
ทำตัวฉันกระวนกระวายโดนหนึ่งเป๊กร้องไห้ฟูมฟาย
บ่มีเจ้าบ่กายบ่มีเจ้าคือบ่สบาย
บ่มีเจ้าถึงสิตายใจหายเหลือแต่กายเหลือแต่กาย
ชีวิตวุ่นวายต้องขโมยใจเธอทำไมทำไม
ทำได้ไงไม่น่าไปยุ่งกับไฟมือถือของยายจะขอไป
ไม่ได้หวังทำพี่หวังให้นึกว่าอยู่ด้วยกันจนแก่เท่าตายาย
คน หัก หักใครเขาก็ไม่หัก
คน หักหาคน ไม่

ลุกยันหัวเลยเนี่ย

เดี๋ยว มันคือแมงดาที่ผมเอามาตำน้ำพริกเนี่ยนะ อะไรฮะ
น้ำพริกแมงดาอันนั้นคือตัวพ่อตัวแม่มัน
คือเราไม่เคยเห็นเราเคยเห็นแต่ตัวเต็มวัยแบบนั้น
ตัวใหญ่นี่คือไข่มันไข่อ่อนแมงดานา
โดยปกติแมงดานาก็จะไข่ที่ทุ่งนา
แต่ที่เห็นอยู่นี่ทำไมเราถึงได้ภาพนี้
เพราะว่านี่คือแมงดานาแต่เป็นแมงดานาเลี้ยง
ก็จะได้เห็นวิวัฒนาการของเขาว่า

คือนี่ไข่นะฮะออกมาตอนแรกคิดว่าเป็นฝักข้าวโพด
เหลืองเชียแต่สักพักเดียวเฮ้ยมีตาดำ
เราก็คิดว่าเป็นไอ้โปเกมอนตัวเหลือง

พอเขาออกมาจากไข่เขาจะลงน้ำทันที
เหมือนบินได้แหละบินลงน้ำทันที
เพราะเขาใช้ชีวิตแบบนี้กึ่งบกกึ่งน้ำได้
นี่คือวินาทีที่เราจะไม่ได้เห็นกันบ่อยนัก
ถ้าดูแล้วสะใจแล้วก็เชิญกินน้ำพริกแมงดา กันต่อไป